คุณผู้ชมค่ะมาติดตามดราม่าของแม่บุ๋มปนัดดากันหน่อยนะคะ
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยแม่บุ๋มเขาโพสต์เป็นโพสต์ภาพแชทไลน์ที่คุยกับลูกสาว
เออเขาบอกว่าแบบนี้นะคะคือน้องเนี่ยก็คุยกับแม่แบบหยอกล้อตามภาษาแม่ลูกแหละ
ซึ่งคุณแม่เขาก็บอกว่าเนี่ยเคร่งคัดเหลือเกิน
แค่เธอจะออกไปทำงานไปบริจาคของไม่ได้อยู่ในกลุ่มเสี่ยงโควิด
แต่ลูกสาวด้านตอบแชทแบบกวนโอ๊ยจะให้แม่บุ๋มกักตัวให้ครบสิบสี่วันก่อน

นั่นแหละถูกต้องพี่บุ๋มเองก็ถึงกับติดแฮชแท็ก

เพื่อนในวงการก็คิดแบบคุณนี่แหละน่ารักนะคะน่าเอ็นดูเหลือเกิน

แต่เดี๋ยวก่อนค่ะไม่วายมีดราม่าตามมานะคะ
เพราะมีคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งเขาตั้งคำถามว่า
ลูกคุณบุ๋มคุยกับแม่ไม่มีหางเสียงเลย
ก็ไม่รู้ว่าคุณแม่พี่บุ๋มเห็นคอมเมนต์นี้หรือยัง
แต่งานนี้ไม่ต้องถึงมือแม่บุ๋มค่ะคุณผู้ชม
บรรดาชาวเน็ตเขาก็ผนึกกำลังโต้กลับคอมเมนต์ดังกล่าวแบบรัว
เขามองว่าเป็นความน่ารักความสนิทสนมของแม่ลูก
เขาก็คุยกันแซวเล่นกันเป็นปกติคือแม่ลูกคู่นี้เนี่ยเขาเป็นเหมือนเพื่อนกัน
มันก็ดูน่ารักดีอย่าตัดสินกันแค่แชทที่เห็นบางส่วนเท่านั้น
ตอนนี้พี่บุ๋มเห็นข่าวแล้วจะว่ายังไงไปฟังกันหน่อยค่ะ
จริงก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะทำไมน้องพูดไม่ค่อยมีหางเสียงกับคุณแม่
ซึ่งมันก็แล้วแต่การเลี้ยงลูกสไตล์ใครสไตล์ใครสไตล์มันของแต่ละบ้าน
บุ๋มเน้นที่เขารู้จักกาลเทศะไหมแล้วก็ที่สำคัญคือต้องไม่ใช่ต้องมาเป็นเด็กออดอ้อนเราตลอดเวลา
ด้วยความที่เราเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวด้วยแหละเราอยากจะเลี้ยงเขาแบบเพื่อนมากกว่า
ใครมาจีบใครมาคุยที่โรงเรียนทำอะไรเขาเล่าหมดบางบ้านก็จะต้องให้ลูกเรียบร้อย
แต่บางบ้านเอาอะไรก็ได้ที่หนูรู้จักกาลเทศะและเอาตัวรอดได้ นี่คุณแม่เขาก็มีวิธีการที่จะสอนลูกในแบบฉบับของเขา จริงๆแล้วลูกสาวของพี่บุ๋มเนี่ยเป็นเด็กที่น่ารัก มากนะเคย เจออยู่เหมือนกันเด็กเรียบร้อย เลยแหละ ใช่ ใช่ชอบอ้อน ค่ะใช่ใช่อืมน่ารักมาก แล้วแม่ ลูก คู่นี้คือน่ารักตอนนี้แม่บอ กว่าแม่บุ๋มเนี่ยติดลูกมากกว่าลูกติดแม่แล้วนะ โอ้